มาดูต่อกันที่นโมตัสสะปะควะโตสายมูกันบ้างดีกว่า
ต่อให้ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เชื่อว่าความเชื่อของคนไทย
ยังมีอีกเยอะในเรื่องของแบบมูเตลูทั้งหลายนะ
และนางเอกลิเกสาวจิ้งหลีดขาวงเทวันค่ะ
เป็นไงคล้องจองไหมล่ะเออกำลังสงสัยกันอยู่แน่นอนนะครับ
ว่าเอ๊ะอะไรคือแก่นมะขามที่เจ้าตัวเนี่ย
จะโพสต์บ่อยลงในโซเชียลส่วนตัวนะครับ
บันเทิงไทยรัฐของเรามีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ว่าตกลงแล้วแก่นมะขามที่ว่าที่พี่ บูชาอยู่เนี่ย
มันคืออะไรช่วยอะไรได้บ้างเอาไปฟังหน่อยค่ะ
แก่นมะขามคืออะไร แต่แก่นมะขามตัวนี้คือ
มันเกิดจากที่ไล่ของจิ้งหรีดขาว
มะขามต้นมะขามจะไม่มีแก่นส่วนใหญ่
จะเป็นโพรงทั้งหมดแต่ที่บ้านพี่มีแก่นก็คือตันอะนะคะ
แล้วคุณแม่บอกอายุร้อยกว่าปีแล้ววันหนึ่งฟ้าผ่า
ตายยืนต้นคือตรงตำราเป๊ะ
วงเทวันก็เลยนำนำมาใส่กันทำกันเองมาใส่กันเอง
แล้วมันก็เกิดปฏิหารอันนี้คือความเชื่อของพวกเรานะ
พี่ใส่ครั้งแรกพี่ถูกหวยแล้วงานของพี่จิ้งหลีดขาว
เหมือนบางงานจะไม่ได้จะไม่ได้แต่ได้
บางคนบอกแหมแค่แก่นมะขามแค่นี้ทำไมแบบมางมงายทำอะไรได้หลายอย่าง
มันอยู่ที่จิตใจ ความศรัทธาของแต่ละคน
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หลายคนอีกสงสัยอีกนะคะแล้วก็มโนกันไปไกลในความสัมพันธ์ของพี่จิ้งหรีดขาวกับนักแสดงรุ่นน้องพี่เล็กเจษดาเนี่ยเห็นว่ากำลังเดินหน้าจีบลูกทุ่งสาวอารมณ์ดีลาล่าอยู่ไม่ใช่เหรออะแล้วตกลงกับพี่จิ้งหรีดขาวหรือกับพี่ลาล่าเป็นยังไงกันแน่เอาไปฟังพี่จิ้งหรีดขาวอีกทีนึงค่ะ
น้องเล็กเนี่ยเคยเขาจ้างพี่ไปไปร่วมงานด้วยไปรีวิวสินค้า
ก็จะแบบพากันไปทำบงทำบุญน้องน่ารัก
จริงก็เห็นแล้วว่าไม่ใช่เราเป็นพี่เป็นน้องกันจริง
เขามีรักใหม่ไปแล้วเราก็แกล้งแซวเขา
นางเอกไม่กินนะกินโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเซลล์เขาก็คล้อง กระโจกมันคล่องคอก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ ความรักเป็นเรื่องสวยงาม